คุณผู้ชมยังพอจะจำเพลงนี้กันได้ไหมคะ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ค่ะ อะไรจ๊ะ
ว้าว อย่าให้ร้องอีกท่อนเลยค่ะ เสียงได้แค่นี้จริงๆเออบอกเลยว่าบุพเพสันนิวาสก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าอู้อยากจะ
เกิดเป็นอเจ้าจะได้สวยพริ้งพราวเสน่ห์แล้วก็ไปเจอท่านชายอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะนี่แหละค่ะละครแห่งชาติบุพเพสันนิวาสที่คุณผู้ชมรักกำลัง

คิดถึงกันแล้วค่ะก่อนหน้านี้เขาก็รีรันกันอุ้ยเรตติ้งพุ่งกระฉูดกันไป
มาคราวนี้อเจ้าทั้งแผ่นดินเตรียมสะบัดสบายรอได้เลย เออดี
สิ้นปีนี้เดี๋ยวมาแน่พี่หมื่นกับแม่การะเกดค่ะกำลังจะคัมแบ็คแต่ว่าไม่ได้มาเป็นแบบละครนะ
ทำพิธีบวงสวงบุภเพสันนิวาสสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่หมื่นโป๊ปกับแม่หญิงเบลล่ามาร่วมพิธีกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคุณผู้ชมนะ
นอกจากสองพระนางแล้วอยากจะให้โฟกัสที่คนนี้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าสองคนนี้ได้กลับมาเจอกันแน่นอน
แม่การะเกดเนี่ยจะได้เจอกับเจ้าของมีมปากคว่ำในตำนานแล้ว
กิ๊กสุวัชนีค่ะไม่รู้ว่าจะมาในบทบาทอะไรนะ
ก็ได้โพสต์ภาพที่เธอเองไปร่วมพิธีบวงสวงด้วย
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนักแสดงรับเชิญ

เห็นแค่หน้าพี่กิ๊กก็รู้เลยว่า

และนอกจากพี่กิ๊กค่ะเรามาดูโฉมหน้านักแสดงคนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ
มีน้องไอซ์พาริสนะคะนนชานนท์แล้วก็พี่บุ๊กกี้นั่นเองนะคะ
เห็นหน้านักแสดงแฟนบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ภูมิกับคือใครพี่ปิ๊งอดีศรการันตีมาแล้ว
หลักกี่ร้อยล้านล่ะรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าแค่วันบวงสวงก็ปังไม่หยุดหยุดไม่อยู่จริง
เพราะว่าอิทธิฤทธิคู่จิ้นแห่งชาติโป๊ปเบลล่าเขาทำเอาแฮชแท็ก
บุภเพสันนิวาสสองขึ้นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

คิดดูสิคุณขาว่าแฟนคลับเนี่ยคิดถึงพี่โป๊ปขนาดไหน
คือน้องเบลล่าเนี่ยหลายคนคิดถึงอยู่แล้วแต่ก็ได้ติดตามโซเชียล
พี่โป๊ปเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลไงไปติดตามกันได้
รวมไปถึงบุภเพในเวอร์ชันภาพยนตร์ด้วยนะคะ